ราวของเด็กทารกนะคะเป็นทารกเพศชายเพิ่งคลอดออกมาได้ห้าวัน ครับ
ทีนี้น้องเนี่ยป่วยเป็นโรคประหลาดมีร่างกายผิดปกติ
เพราะว่าตาข้างหนึ่งหลุดออกมาจากเบ้าข้างหนึ่งยุบเข้าไปในเบ้า
ดูสิคะแบบนี้นะคุณผู้ชม
แล้วก็น้องเนี่ยมีรูจมูกแค่รูเดียวนะคะรวมถึงมีรูทวารสองรู
คุณเนี่ยโรคประหลาดแบบนี้ค่ารักษาเนี่ยนะเป็นแสน
แล้วตามร่างกายยังมีความผิดปกติของอวัยวะอีกหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะอย่างที่บอกว่าค่ารักษาเป็นแสน
แต่ครอบครัวมีรายได้วันละสองร้อยบาท
ตอนนี้หาเงินไปรักษาไม่พอนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปหาถึงที่บ้านเลยค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลปากตะโกอำเภอทุ่งตะโกที่ชุมพร
ครอบครัวนี้เขาอยู่กันห้าชีวิต
แล้วน้องคนนี้เนี่ยนะคะทารกเพศชายเนี่ยคลอดมาได้แค่ห้าวันเอง
ร่างกายน้องไม่ปกติเราก็คุยกับทั้งคุณพ่อ
คุยกับคุณแม่นะคะคุณแม่เนี่ย
คือนางอำพรทันเปียอายุยี่สิบเอ็ดปี
พ่อก็คือนายวารินทรจันทนาอายุสามสิบปี
ซึ่งแม่กับพ่อดูแลน้องแล้วดูสิคะ
คอยเอามือพาดน้องตลอดเลย

คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกคนนี้เป็นลูกคนที่๓
คลอดมาเมื่อวันที่เก้าเมษาที่โรงพยาบาลหลังสวน
เกิดมาเนี่ยก็เป็นแบบนี้แล้วคือตาซ้ายหลุดออกมานอกเบ้าค่ะ
ส่วนตาขวายุบลงไปในเบ้ามีรูจมูกรูเดียวนะคะ
รูทวารสองรูแล้วก็สดือใหญ่ผิดปกติ
วัยวะเพศชายของน้องก็ผิดปกติด้วย
นิ้วเท้าคุณ คือนิ้วของคนเนี่ยมันจะต้องแยกกันถูกไหม
เป็นนิ้วแต่นิ้วของน้องติดเป็นแพร่เลยค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ฝากคันกันนะฮะคุณหมอก็เหมือนตรวจแล้ว
เพราะว่าตอนแรกเด็กปกติดีแต่พอคลอดออกมาเด็กผิดปกติ
จริงมันจะสามารถอันเตอร์ซาวน์ได้นะคะตอนเจ็ดเดือน
เพื่อดูโครงสร้างของน้องว่าเป็นยังไง
แต่เนี่ยแม่ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าลูกดื่มนมจากเต้าไม่ได้
เพราะว่าน้องหายใจไม่ถนัดนะคะต้องดื่มจากขวด
พอไปปรึกษาหมอนะหมอบอกว่าต้องส่งตัวลูกไปรักษาที่กรุงเทพ

แต่ทั้งครอบครัวเนี่ยนะคะมีรายได้วันละสองร้อยมากินกันห้าคนในบ้านนี้
บางวันก็ไม่มีรายได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาลูกชายมาเลี้ยงอยู่ที่บ้าน
ยังไม่ได้ตั้งชื่อยังไม่ได้แจ้งเกิดเลย
เพราะว่ามันมาติดช่วงหยุดสงกรานด้วย
แม่เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนนั้นไปฝากคันที่โรงพยาบาลทุ่งตะโก
หมอบอกว่าเด็กปกติแต่ตอนเจ็บท้องคลอดไปไม่ถึงโรงพยาบาลนะ

คือตั้งใจว่าจะไปคลอดที่ทุ่งตะโกเป็นโรงพยาบาลที่ฝากคัน
แต่ว่าไปได้ไม่ถึงเลยมาคลอดที่โรงพยาบาลหลังสวน
แล้วพอคลอดมาเนี่ยน้องเป็นแบบนี้แล้ว
พ่อบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้รับจ้างทำทุกอย่างที่ได้ตังค์
บางวันก็ไม่ได้ตังค์รักลูกมากพยายามที่จะดูแล
พ่อหวังนะอยากให้ลูกหายป่วย
ทีนี้พอมันมีข่าวออกไปคนในหมู่บ้านนะคะพยายามจะช่วยเหลือ
เอาพวกข้าวของเครื่องใช้ของเด็กทารกมามอบให้นะคะ
ตัวพ่อเองก็บอกโอ้โหไม่มีงานทำแล้ว
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ถามว่าคุณพ่อเหลือเงินกี่บาทในครอบครัว
คุณพ่อนับเหรียญให้ดูเลยนะอยู่ในกำมือเหลือสามสิบสี่บาท
คุณคือพอเห็นแบบนี้ก็สงสารมากนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังเสียงทั้งคุณแม่และคุณพ่อของน้องเลยค่ะ

บอกได้ปกติดีซึ่งเราทานอาหารได้ปกติดีไหมปกติค่ะ
คือดูแลท้องให้ดีนะตอนนั้น

แล้วก็ตาข้างซ้าย

รุดออกมาเลยค่ะแต่ถึงก็ค่ะ

ซึ่งหัวเนี่ยมันยุบลงไปค่ะ
บอกก่อนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนท้ายข่าวดิฉันจะบอกเลขที่บัญชีนะคะ
เผื่อใครจะได้ช่วยเหลือตอนนี้เตรียมโทรศัพท์เตรียมกระดาษเอามาจดเอาไว้เลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพมนางสาววัลภาแก้วสวีเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานในจังหวัดชุมพรอยู่ระหว่างการทำงานป้องกันการแพร่ระบาดโควิดระลอกใหม่
ดังนั้นการไปดูแลการไปช่วยเหลือครอบครัวนี้มันอาจจะล่าช้า
แต่เดี๋ยวบ่ายวันนี้ไม่ก็อย่างช้าก็คือพรุ่งนี้เนี่ย
จะลงพื้นที่ไปพร้อมกับหน่วยงานสาธารณสุขกาชาติจังหวัด
จะช่วยเหลือจะตรวจสุขภาพของน้องเบื้องต้นแล้วก็จะหาทางช่วยเหลือน้องต่อไปด้วย
ภาพนี้คุณน่าสงสารมากนะคะดังนั้นใครที่อยากช่วยเหลือครอบครัวนี้เนี่ย
สามารถบริจาคเงินเข้าบัญชีได้นะคะดิฉันให้บัญชีธนาคารออมสิน
สาขาทุ่งตะโกที่จังหวัดชุมพรเอาไว้เลขบัญชีนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม หก เก้า นะคะ
เป็นเลขบัญชีนะคะบัญชีชื่อนางสาวอำพรทินเปีย
คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะคะหรือถ่ายรูปเอาไว้
เดี๋ยวจะได้ใครที่พอมีกำลังทรัพย์จะได้บริจาคช่วยเหลือกัน
แล้วก็ขอให้น้องสามารถให้คุณหมอรักษาได้แล้วก็กลับมาเป็นปกตินะคะ